คือฉายาผู้ชายไม้เลื้อยเนี่ยต้องยกให้ชาคริสแย้มนามนะ
คือเขาอยู่คู่กับฉายานี้มานานมาก
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมจะต้องลบภาพนี้ออกไปอย่างแน่นอนนะคะ
และต้องยกฉายาใหม่ให้เขานั่นก็คือ
คุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงสุดเห่อนะคะ
เพราะล่าสุดคุณภรรยาเขาได้มีการโพสต์ภาพ
ซึ่งออกอาการเหอลูกชายคนแรกแบบสุดเลย
คือตอนนี้ภรรยาสาวเขาเนี่ยกำลังตั้งคันลูกชายแปดเดือนเสร็จแล้ว

กำหนดคลอดคือเดือนหน้าเดือนพฤษภาคม
นักแสดงหนุ่มเขาก็เลยจัดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม

ไว้เตรียมต้อนรับน้องโพลูกชายคนแรก

ซึ่งคุณภรรยาสาวก็ได้โพสต์ภาพความเห่อของคุณสามี
พร้อมกับแคปชั่นว่าขอพื้นที่เล็กที่ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม
วันหยุดนี้คุณพ่อล้านลากับการประกอบของให้ลูกมาก
ทดสอบนั่งนอนพร้อมกันด้วยกันเลยทั้งนั่งทั้งนอนพร้อมกันไปเลยนะคะ
ของลูกเต็มบ้านแล้วค่ะวันนี้พอกลับมาจากทำงานประกอบเตียงเปรย์เด็ก
แต่อันนี้พ่อลงไปทดสอบไม่ได้นะจ๊ะคือคาดว่าน่าจะตัวใหญ่เกินไปนะคุณ
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความตั้งใจของว่าที่คุณพ่อมือใหม่กันเป็นจำนวนมาก
เรียกได้ว่าลบฉายาพระเอกไม้เลื้อยได้แบบสิ้นคราบกันเลยนะคะคุณผู้ชม
คือจะบอกว่าชาคริสเนี่ยนะคือเป็นฉายาที่เขาก็ไม่ได้อยากได้หรอกเนาะพระเอกไม้เลื้อย
อาจจะแบบเป็นภาพจำไปแต่นั่นก็เป็นเรื่องของในอดีตปัจจุบันนี้เป็นคนละคนเลย
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวเขาออกมาเยอะมากไงว่าเออตัวของชาคริสเนี่ยนะเจ้าชงเจ้าชู้อย่างนั้นอย่างนี้
แต่พอมาเห็นภาพแบบนี้เนี่ยมันลบภาพของผู้ชายไม้เลื้อยออกไปได้แบบหมดเปลือกสิ้นคราบกันเลยทีเดียว
ต้องรอดูว่ากำหนดคลอดในเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้คุณพ่อจะออกอาการเห่อน้องโพขนาดไหนนะคะ
ก็ขอให้น้องโพลแล้วก็คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เห็นพี่คริสแบบนี้น่ารักมากเลยนะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะ